มาดูคดีที่รถปลดทุกข์เกินไป
เป็นเรื่องของหมอที่มีหน้าที่ผ่าตัดหัวใจให้กับคนไข้
เขาเดือดร้อนมากเพราะว่ามีขโมย

๓๐๐บาทแล้วเป็นเหรียญทั้งนั้นเลยค่ะ
ซึ่งมีมูลค่าประมาณ แปดหมื่น บาท

ตัดเฉพาะตัวเอาคนอื่นเอาไปใช้ก็ไม่ได้
แล้วจะบอกว่าโจรใจบาปคนนี้เนี่ยบาปสองต่อ

ตอนแรกคุณทำผิดสินห้าไปขโมยของของคนอื่น
ต่อที่สองคุณไปเบียดเบียนชีวิตของผู้อื่น

แล้วถ้าเกิดว่ามันขาดแว่นอุปกรณ์สำคัญชิ้นนี้เนี่ย
ในการที่คุณหมอจะใช้ผ่าตัด
แล้วถ้าเกิดว่าผ่าไม่ได้แล้วถ้าเกิดคนตายเนี่ย
เนี่ยเท่ากับว่าคุณฆ่าคนตายทางอ้อมเลยนะ
แล้วเพราะว่ามีคนไข้รอเข้าคิวผ่าตัดหัวใจอยู่ด้วยนะคะ
คุณหมอไม่สามารถทำการผ่าตัดได้นะคะ
แต่ว่าล่าสุดก็มีข่าวดีแหละก็คือ
เอาแว่นมาคืนคุณหมอแล้วเรียบร้อยนะคะ

นายแพทย์ถิติจันเมคาศัลยแพทย์

หัวใจศิริกิจและโรงพยาบาลศรีนครินทร์
พาผู้สื่อข่าวเดินดูภายในบริเวณบ้าน
แล้วก็จุดที่คนร้ายเข้ามาขโมยเอาแว่นตาสำหรับการผ่าตัดไป

หลังจากที่มีคนร้ายมาขโมยทรัพย์สินในบ้าน

เข้าแจ้งความกับตำรวจสพยมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะคะ

รวมทั้งตำรวจพิสูจน์หลักฐานก็เข้ามาในห้องพัก
มาเก็บลายนิ้วมือแฝงของคนร้ายไปเรียบร้อย
แต่ยังไม่ทราบเบาะแสของคนร้าย
เมื่อวานี้ค่ะต้องใช้แว่นที่สั่งตัด
เฉพาะสำหรับใช้ในการผ่าตัดหัวใจ
ปรากฏว่าแว่นดังกล่าวคุณหมอบอกหายังไงก็หาไม่เจอ

กล่องก็มีลักษณะเป็นกล่องเหล็กค่อนข้างใหญ่เหมือนกันนะ
ไม่ใช่กล่องแว่นตาเล็กนะเหมือนสักครู่ที่เห็นเนี่ยนะคะ

ก็เลยคิดว่าน่าจะถูกขโมยไปพร้อมกับเงินเหรียญร่วมประมาณสามร้อยบาท
เหตุการณ์เนี่ยก็คือมีคนร้ายเข้ามาตั้งแต่สามสิงหาคมเท่านั้นแหละค่ะ
เดินทางไปเพิ่มเติมก็คือไปแจ้งความเพิ่มเติมกับตำรวจ
และก็โพสต์ภาพแว่นตาชิ้นนี้ที่เคยถ่ายเอาไว้บนโลกโซเชียลมีเดีย
เผื่อว่าใครมาเห็นจะได้แจ้งเบาะแสเข้ามา
เพราะเป็นสิ่งที่จำเป็นอย่างมากสำหรับการผ่าตัด แว่นนี้คุณหมออธิบายแบบนี้ สั่งตัดเฉพาะจากสหรัฐอเมริกา ราคาประมาณ แปดหมื่น บาท
ว่าสั่งต้องสั่งตัดเฉพาะเพราะต้องมีการวัดระดับความสูงวัดระดับสายตาของคุณหมอ
ซึ่งคุณหมอเป็นคนสั่งว่าจะสามารถตัดออกมาพิเศษ
เฉพาะบุคคลได้เนี่ยใช้เวลาประมาณสามเดือนและตัดออกมาแล้ว
คนอื่นก็ใช้ไม่ได้คุณหมอใช้ได้คนเดียวคุณหมอถิติใช้ได้คนเดียว
เป็นแว่นเฉพาะสำหรับคุณหมอและที่สำคัญเนี่ยคือแว่นนี้มันพิเศษมาก
เรื่องของอุปกรณ์เฉพาะในการทำงานของคุณหมอ
คุณหมอบอกว่าในประเทศไทยมีไม่กี่บริษัทที่รับทำ
แล้วก็ต้องไปสั่งตัดที่ต่างประเทศ
ระยะเวลาทำเนี่ยทั้งความยากลำบากมันยากอะค่ะ

ก็เลยอยากจะให้คนที่เอาไปเอามาคืน
ถ้าไม่กล้าเอามาคืนกลัวว่าตัวเองเนี่ยจะกลายเป็น
คือเป็นขโมยไปแล้วแหละแต่ไม่กล้าในกลัวโดนจับ

เอามาฝากไว้ที่ศูนย์หัวใจศิริกิจก็ได้
ยืนยันไม่ต้องการเอาเรื่องแค่อยากได้แว่นคืน

เพราะว่าการผ่าตัด หัวใจหรือหลอดเลือดพวกนี้
มันเป็นการผ่าตัดที่ละเอียดมากครับ
หลอดเลือดที่ไปเลี้ยงหัวใจเนี่ยมันจะประมาณหนึ่ง หนึ่งมิลถึงสองมิลเนี่ย
ผมต้องใช้แว่นตัวนี้ในการที่จะขยาย
เพื่อให้ได้ตำแหน่งปลายเข็มที่เย็บได้ชัดเจน
นะครับ เพราะว่ามันเล็กมากต้องใช้ความแม่นยำ
จุดมุ่งหมายที่ผมไปโพสต์ในขอนแก่นลิงก์คือว่าผมผมผมเข้าใจว่าในขอนแก่นลิงก์เนี่ยมีสมาชิกเป็นแสนคนอะ
เผื่อแบบว่าเออแบบ ร้านรับจำนำหรือคนที่รับซื้อจำนำเนี่ยเขาเห็นนะเอามาคืนผมเถอะผมไม่ว่าอะไรหรอกครับ
ผมอยากได้แว่นคืนอย่างเดียวไม่คิดอะไรอย่างอื่นแล้ว
เผื่อเห็นแล้วเขาจะแบบ อ่าเผื่ออาจจะส่งจดหมายมาคืนก็ได้ส่งมาที่ศูนย์หัวใจก็ได้ครับ
หรือส่งมาที่โรงพยาบาลศรีนครินทร์ก็ได้มาให้ผมครับ
เอามาคืนผมเถอะมันใช้ประโยชน์ไม่ได้เชื่อผมมันไปขายต่อไม่ได้ครับ
อันนี้เป็นสิ่งที่คุณหมอพูดก่อนที่จะมีข่าวดีนอกจากนี้คุณหมอบอกว่าตอนที่มันหายไปเนี่ยถ้ามีเคสเข้ามาก็จะต้องใช้แว่นอันเก่าไปก่อนค่ะ
คุณหมอมีหนึ่งอันนะแต่ประสิทธิภาพมันก็แตกต่างกับตัวที่หายไปเป็นอย่างมากเพราะตัวใหม่เนี่ยมันเป็น
ก็อย่างที่บอกมันใหม่ก็คือใหม่ล่าสุด วิทยาการมันก็ใหม่ล่าสุด และถ้าต้องสั่งตัดใหม่นอกจากรอ สาม เดือนแล้ว ยังต้องเก็บเงินใหม่อีกด้วย
ล่าสุดนะคะขอแสดงความยินดีกับคุณหมอด้วยเพราะว่าตำรวจเขาก็ทำงานให้นะคะลงพื้นที่ตรวจบ้านพักซ้ำอีกครั้ง
ทุกฝ่ายเนี่ยก็ร่วมทำงานแล้วก็เชื่อว่าคนร้ายน่าจะเอามาคืนน่าจะใจดีและก็มีคนเอามาคืนจริงๆแต่ทีนี้ไม่ใช่คนร้ายนะคะ
เป็นเจ้าของร้านรับจำนำที่เข้ารับจำนำแว่นอันนี้เอาไว้ เขาเห็นภาพแล้วก็รู้ดูพลิกไปพลิกมา อืม
เอามันเป็นเครื่องมือแพทย์ที่คุณหมอเคยเห็นข่าวเคยเห็นที่เขามีการแชร์ในโลกโซเชียลมีเดียภายในจังหวัดเนี่ย
ก็เลยประสานตำรวจเพื่อที่จะเอามาคืนและตำรวจก็รับแล้วเอามาคืนให้คุณหมอที่โรงพยาบาลศรีนครินทร์
คุณหมอตอนได้รับแว่นคืนดีใจน้ำตาไหลเลยนะคะน้ำตาไหลออกมาเลย
และขอบคุณทุกฝ่ายที่ช่วยกันทำงานจนมีการเอาแว่นตามมาคืนค่ะ
สำหรับงานนี้ต้องขอบคุณคุณหมอที่เป็นคุณหมอใจบุญ
ขอบคุณเจ้าของร้านรับจำนำที่เห็นข่าวแล้วก็เอามาคืนคุณหมอ
และที่สำคัญจะลืมไม่ได้เลยขอบคุณชาวเน็ตนะคะ
ที่ช่วยกันส่งต่อข้อมูลจนกระทั่งข้อมูลนี้
ไปถึงเจ้าของร้านรับจำนำแล้วก็ได้คืนในที่สุดค่ะ